มีเหตุอุอาจเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะคะ
ผู้ชายที่มีฉายาว่านกท่าล้อค่ะ
ไปบุกยิงผู้ชายอีกคนนึงโอ้โหโหดเยี่ยมมาก
บุกยิงเขากระทืบเขา

รวมถึงไปเผารถคาบ้านเขาเลยนะคะ
หลังจากก่อเหตุเนี่ยก็ขี่รถหลบหนีไป

จังหวะที่จะหนีเข้าชายแดนสังขระบุรีนะคะ
ตอนนี้ถูกส่งตัวดำเนินคดีแจ้งไปสี่ข้อหานักแล้ว

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งสีดำของนายรุ่งเจริญจรุมเครือ

ขับเข้ามาก่อเหตุราดน้ำมันจุดไฟเผารถจักรยานยนต์สามคัน
และยิงนายนนชัยเล็กดาลาอายุสามสิบหกปี

และที่หน้าท้องอีกหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส

นกท่าล้อขับรถเก๋งสีดำคันเดิมออกมาจากบ้าน
ก่อนจะจอดดูเหตุการณ์อย่างใจเย็น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงได้ยินเสียงปืน สองถึงสาม นัด
ก่อนมีควันพวยพุ่งจากบ้านของผู้บาดเจ็บ
เมื่อเข้าไปตรวจสอบพบสภาพรถจักรยานยนต์ถูกเผาเสียหายทั้งสามคัน
ขณะคนเจ็บเจ้าหน้าที่ช่วยกันยื้อชีวิตก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
รถดำเข้าไปแล้วก็มีรถเก๋งขาวเข้ามา แต่ว่าเข้าไปไม่นานหรอกใช่ไหม อืมใช่สิบนาที แล้วก็ออกมาออกมาแล้วก็มาจอดชะลอดูว่าเหมือนเห็นว่าไฟไหม้แล้วเขาก็เลยไปเลยเห็นลุกแล้วเราก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็เรียกรถดับเพลิงมารัตนาวุฒิมาแล้วก็ รัตนาวุฒิมาถึงก็เอาผู้เจ็บอะ ขึ้นทำไอ้เนี่ยปฐมพยาบาลเสร็จก็เอาขึ้นรถแล้วก็ไปโรงพยาบาล ตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ก่อนรวบตัวนกท่าร้อได้ทันควัน

ผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพว่าถูกนายนนชัยปีนเกี่ยวก่อน

โดยปมสาเหตุมาจากคืนวันฉลองปีใหม่
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้บาดเจ็บและกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านทะเลาะกัน

และยิงผู้บาดเจ็บไปสามนัดก่อนหลบหนี
สำหรับนกท่าล้อมีประวัติเคยติดคุก
คดีครอบครองยาเสพติดนาน สิบสาม ปี

ก่อนกลับมาเป็นขายใหญ่ในพื้นที่บ้านท่าล้อ
กลุ่มวัยรุ่นให้การนับถือและเกรงกลัว
เมืองต้นตำรวจแจ้งสี่ข้อหานกท่าล้อ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน

ครอบครองและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

สุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวี